ดูกันอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปขี่ม้าบ้างขึ้นบอลลูนแล้ว
ขี่ม้ากรอบงานนี้นะครับเขามีเหล่าบรรดาคาวบอย
จิตอาสาแหมน่าชื่นชมจริงที่จังหวัดสุราธานี
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นโครงการในการซ้อนน้อง
น้องหนูในการขี่ม้าให้ถูกต้องไปดูภาพกันหน่อย
นี่เด็กเนี่ยนะผมบอกเลยสมัยก่อนเนี่ยตอนผมยังเด็กเล็กน่ารัก
อืมแล้วตอนนี้ใครบอกว่าน่ารักใคร

อ๋อดีค่ะเป็นคนคิดบวก
เอาจะบอกว่าตอนเด็กเนี่ยผมชอบนะอยากจะเป็นอย่างนี้แหละขี่มงขี่ม้า
แต่พอคุณแม่พาขึ้นไปขี่จริงก็ร้องไห้กระจองงอแงเลยแหละ

ใช่ประมาณนั้นตกลงมานี่เอามาพึกเอามาพาดเลย

เพราะว่าคุณน่ากลัวพอแล้ว

เลยนะครับภายในบริเวณรอบบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองทับเจ็ด
หมู่หนึ่งตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
พี่เขาใจดีครับจากกลุ่มชมรมคาวบอยศรีวิชัย
ก็มาช่วยสอนวิชาต่างให้ฟรีเลยนะ
ภายใต้ชื่อโครงการฟรีพี่สอนน้อง
ที่จัดให้เลยล่ะซึ่งเปิดสอนให้แก่น้อง
อายุตั้งแต่สามปีขึ้นไปนะครับกำลังสนเลย
กำลังอยากเรียนรู้นี่น้องคนนี้เต้นไปด้วย
รอขี่ม้าไปด้วยนี่เขาก็มีสอนร้องเพลงด้วย

แล้วก็มีอาหารและขนมขบเคี้ยว
เตรียมไว้ให้กับน้องหนูด้วยอันนี้ขาดไม่ได้
สอนไปสอนมามันต้องมีขนมขนมในการล่อหลอก

สมาชิกของชมรมก็เล่าว่าโครงการนี้เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่ม
คาวบอยศรีวิชัยเพื่อสอนศิลปะวิชาศิลปะ
ภาษาอังกฤษดนตรีและขี่ม้า
โดยกิจกรรมนั้นจะจัดขึ้นเฉพาะวันอาทิตย์
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ซึ่งในช่วงเช้าจะสอนให้เด็กนั้นนั่งสมาธิด้วย
โดยครั้งนี้เป็นกิจกรรมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดี
สอนวิชาภาษาอังกฤษภาษาไทย
การดนตรี แล้วก็ขี่ม้า
เพราะว่าบางครั้งเรา เราเราเจอในเด็กที่ด้อยโอกาส
ในเมื่อพวกเรามีเราสมควรที่จะให้
โอ้โหเห็นพี่คราวงามแบบนี้ตอนเด็กผมกลัวนะ
มาแบบมาดเข้มอย่างนี้ร้องไห้เลยกลัวเลย
ใช่ดิฉันเคยไปดูโชว์การแสดงคาวบอยร้องไห้

เพราะว่ากลัวไงกลัวเขาจะจับไปอะไรแบบนี้เราดูหนังอย่างนี้

เด็กกลัวแต่พี่พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเขาใจดีเขาเข้มอย่างนั้นแหละตามสไตล์คาวบอยเขา
ซึ่งนายราเมฆเดชมณีประธานกลุ่มคาวบอยศรีวิชัยบอกว่าเด็กที่ได้รับการเข้าร่วมกิจกรรมทุกคนล้วนแต่กล้าแสดงออกนะ
จากเดิมเนี่ยเคยมีอาการเขินอายจึงถือว่าโครงการนี้ช่วยให้เด็กนั้นพัฒนาเรื่องของความคิดแล้วก็การเรียนรู้ได้ดีอีกขึ้น
แล้วก็หากผู้ปกครองสนใจก็สามารถพาลูกหลานมาเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดฟรีว่าง่าย
หากผู้ปกครองไม่มีเวลาว่างแต่อยากให้ลูกหลานได้เข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถพามาส่งในตอนเช้าแล้วค่อยมารับกลับในตอนเย็นก็ได้เรียกว่ารับฝากรับดูแล
ย้ำนะครับว่าต้องการเปิดโอกาสให้กับเด็กนะครับเพื่อได้เรียนรู้สิ่งต่างและพัฒนาความสามารถต่อไปนะครับ
มีเฉพาะวันอาทิตย์เนอะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแบบนี้ดีเลย
เปิดประสบการณ์ให้กับเด็กน้องหนูด้วยนะคะตอนเด็กนี่ไม่ค่อยมีโอกาสนะได้ทำอะไรแบบนี้